คนกรุงเทพมหานคร เก้า ปีที่รอคอยกับการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ ค่ะ
ท่านกำลังจะได้ทำหน้าที่แล้ว ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ครับ

เริ่มที่อดีตรัฐมนตรีที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตภีครับ

สมัครผู้ว่าหมายเลขแปดช่วงค่ำของเมื่อวานนี้นะครับ
พาทีมงานลงพื้นที่หาเสียงบนถนนเยาวราช
ถือเป็นใจกลางกรุงเทพมหานครชั้นใน
ไปคุยไปขอคะแนนจากพ่อค้าแม่ค้า

ส่วนกรณีที่โลกออนไลน์ไปถามนะฮะ

แต่ป้ายหาเสียงไปเทียบกับผู้สมัครรายอื่น

คุณไม่ได้ทำป้ายหาเสียงเล็กเป็นคนแรกนะ

หากใครทำป้ายขนาดเล็กก็ถือเป็นเรื่องดีไหมล่ะ

แล้วขอร้องอย่าเอาไปเป็นประเด็นขัดแย้ง

เท่าเนื้อหาหรือนโยบายฮะ
ไปดูอดีตผู้ว่ากอทมคนล่าสุด

ผู้สมัครหมายเลขหกนะฮะ
ได้รับการร้องเรียนเรื่องปัญหาป้ายหาเสียง

เพราะว่าล่าสุดท่านไม่ได้นิ่งนอนใจ
ปรับเปลี่ยนป้ายหาเสียงใหม่ให้มีขนาดเล็กลง

สามารถมองเห็นได้ชัดนะ
มองเห็นได้ชัดจากทั้งสามมุม
ไม่มีการบดบังทัศนวิสัยในการขับขี่
แล้วก็กีดขวางทางเดินของประชาชน

ก็ให้ทีมงานนำไปติดตั้งตามจุดต่าง
ทั่วกรุงเทพมหานครแล้ว ขณะที่นายสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ผู้ว่า ผู้สมัครผู้ว่ากทมจากพรรคประชาธิปัตย์เบอร์สี่ลงพื้นที่แนะนำตัวที่ตลาดศรีย่านเขตดุสิตนะฮะ
มีพ่อค้าแม่ค้ามาชวนคุยนะ

โดยเฉพาะเรื่องของการต้องหยุดขายของวันจันทร์บนทางเท้า

บอกประกาศนโยบายไปแล้วถ้าได้เป็นผู้ว่ากทมพ่อค้าแม่ค้า
ขายได้ทุกวัน อ่านอกจากนี้นะครับ ขายได้เจ็ดวันเลย
นายสุชัชวียังนำภาพป้ายหาเสียงแถวดอนเมืองมาฟ้องนักข่าวด้วย
โอ้นี่น้องนักข่าวดูดิ เนี่ย ป้ายพี่ ถูกทำลาย ทำไม อะ โดน กรีด ค่ะ
ไม่น่าทำแบบนี้เลยควรจะแข่งกันอย่างสร้างสรรค์มากกว่า
ปิดท้ายกันที่คนนี้ไม่ได้ลงสมัคร โตซิลิฟูหรือบางโต
บางโตเจ้าของร้านเนื้อแท้ เออร้านเนื้อเขาอร่อยนะ
อ่าเนี่ยฮะ คือเอาสโลแกนรูปแบบของแต่ละคนมามาล้อครับ
แต่ล้อแบบในเชิงทำโปรโมชั่นของร้านเขาเช่น กินทันทีเลือกโดนัทครัวซอง
ไอ้นี่ล้อคุณสกลที ถูกต้องนะฮะ
ร่อยชัดทุกรสชาติอาสาส่งในกรุงเทพ ล้อ คุณชัชชาติ นี่ฮะ ค่ะ create อ่า
พักนี้หิวบ่อยความอร่อยต้องไปต่อโปรดเลือกเบอร์เนื้อแท้เบอร์เกอร์
ค่ะพร้อมชนทุกปัญหาเพื่อลูกค้าเนื้อแท้